น้ำสีเหลืองอำพันธ์ดื่มเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนนิสัย

ทะเลาะวิวาดกันไหลยิงกันไหลแทงกัน

เขาก็ตั้งวงดื่มเหล้ากันกับญาติ
ที่ร้านขายของชำหน้าร้านขายของชำกาลสิน
พอเมาได้ที่กรึ่มได้ที่แล้วก็ทะเลาะวิวาดกันค่ะ
วิ่งเข้าไปหยิบมีดมาแล้วก็แทงญาติได้รับบาดเจ็บสามคนนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจสภเมืองกาลสินก็เข้าจับกลุ่มตัว
นายคำพลอยช่องวารินอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นคนที่ก่อเหตุใช้มีดปลายแหลมแทงญาติ
ได้รับบาดเจ็บค่ะที่หน้าบ้านแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะคะ
ผู้บาดเจ็บทั้งสามคนทราบชื่อก็คือนายชาติชายแสนอุดม
นางสังวานแสนอุดมแล้วก็นายลำปางช่องวาริน
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของชำแล้วก็ทั้งสามคนเป็นญาติ
ของนายคำพลอยผู้ก่อเหตุนะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ตอนนี้นะคะอาการผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ชายสองหญิงหนึ่งตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์
เล่าให้ฟังเพื่อนบ้านเขาก็บอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าปกตินายคำพลอยผู้ต้องหา
ก็จะชอบมานั่งดื่มสุราหน้าร้านขายของชำของญาติเนี่ยประจำเลย

แต่ก่อนหน้านี้ก็รู้มานะว่าทั้งสี่คนเคยนั่งกินเหล้ากัน

แต่ตอนที่มีปากเสียงก็ไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงอะไร
แต่รอบนี้นะสิคะคุณผู้ชม
ทะเลาะกันเสียงดังลั่นทั่วซอยเลย
หลังจากนั้นนายคำพลอยก็วิ่งไปคว้ามีดออกมาไล่แทงญาติ
นั่งดื่มเหล้ากันจนได้รับบาดเจ็บตามกัน

ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
แล้วก็ช่วยกันจับกลุ่มตัวนายคำพลอย
ส่งให้ตำรวจไปดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยแหละ
คนที่ใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินนี่แหละค่ะ